ข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการเมาแล้วขับหน่อยเมาแล้วขับแล้วก็ไปชนแล้วหนี
ที่ชนบุรีนะครับผู้ชายคนนี้เนี่ยดื่มเหล้าขาวไปสองขวด
เมาแล้วขับชนแล้วหนีนะครับสุดท้ายตำรวจไล่จับได้นะฮะ
ไกลมากเลยนะคะ แม่ตำรวจให้เป่าหน่อยนี่บอกใจจะขาด
ดูท่าเป่าคุณพี่ โอ้โหลีลาการเป่าของคุณพี่เขา เห็นไหม
ให้ตรวจวัดระดับปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายนะครับ
หลังจากขับรถกระบะไปเฉียวชนรถชาวบ้านแล้วก็ขับรถหนีนะฮะ
คู่กรณีก็แจ้งตำรวจตำรวจต้องไล่สกัดจับนะครับ
ก็ไปจับได้คาแยกไฟแดงนี่ตอนที่คุมตัว
เมาไม่รู้เรื่องอยู่เลยทีแรกบอกไม่ได้
คือปฏิเสธอะที่แรกบอกไม่รู้ว่าชนอะไรอย่างนี้เลย
บอกจำไม่ได้ไม่รู้เรื่องว่าไปชนใคร
ครับก่อเหตุเมื่อช่วงสายสายฮะเก้าโมงครึ่งฮะ
ตอนก่อเหตุเนี่ยท้องที่สพแสนศุกร์นะฮะ
แต่พอขับหนีเนี่ยหนีไปถึงพื้นที่สพสเม็ดที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
ตอนนั้นตำรวจจราจรได้รับแจ้งเหตุกันเขาใช้วิธีการอย่างนี้ฮะ
คือเปิดสัญญาณไฟแดงค้างเอาไว้เลยที่แยกคีรีนคร
คือคันอื่นจะได้ไม่ต้องไป คันนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็ไปจับกลุ่มเอาไว้ได้คาแยกไฟแดงคีรีนครนะครับ
นี่ฮะ ในเพชรคล่องแคล่วนะครับ บ้านเดิมเนี่ยเป็นชาวอุบล ค่ะ
แต่มาอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรีนะคะ
ไม่ต้องบอกว่าคล้ายหรอกมั้งก็เมาแหละอาการเมานะคะ
คือขวดเหล้าวางอยู่บนรถเหล้าขาวสองขวดค่ะ

คุณผู้ชมคะในเพชรเนี่ยบอกว่าไม่รู้ไปเฉียวชน
รถคู่กรณีเนี่ยตอนไหนอะไรยังไงอะนะ
ซึ่งรถเนี่ยนะคะรถกระบะฝ่อสีดำทะเบียน๑
ทพชชิงเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดกรุงเทพของนายนาธีกุล
ชาวป่าอายุสามสิบห้าชาวจังหวัดน่าน
รถเขาพังเลยนะคะ ที่กระจกด้านขวาฝั่งคนขับที่กันชนหน้าด้วย ครับ
ตำรวจก็เลยนำตัวในเพชรไปตรวจวัดระดับแอลกอฮอล

ว่าปริมาณแอลกอฮอลสูงถึงสองร้อยยี่สิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ก็นำตัวไปดำเนินคดีเมาแล้วขับและขับรถประมาทค่ะ
เมาผมยอมรับครับ ก็ผมขับมาตามเลนของผมอะครับ ครับ ก็ปุ๊บมาเลย

ขับมาเรื่อยครับขับตามทางมาเรื่อย

ตรง ลงเนินสามมุกมาหาอ่างศิลาครับตรงตลาดนะครับ
เขาเสียหายเขาขับมาในเลนเขาดีดีนะคะ นี่ค่ะ อะเล่า ครับ
ขาวสองขวดเองสี่สิบดีกรีเองอย่างนี้ค่ะไม่ได้นะคะอันตราย
นี่โชคดีที่ไม่มีใคร บาดเจ็บล้มตายอะไรไปจากเหตุการณ์นี้นะฮะ

แล้วถ้าเกิดว่าทำเขาเป็นอะไรไปถึงขั้นเสียชีวิตหรือว่าพิการขึ้นมาเนี่ย
โอ้รับผิดชอบยังไง จริงค่ะ